พรุ่งนี้สิลอตเตอรี่ออก

แต่ว่าเรื่องความเชื่อเรื่องตัวเลขก็ทยอยกันมานะฮะ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ววันนี้มีมาอีกนิดหนึ่ง

วันนี้มีต้นไม้ต้นไม้ยอดฮิตอยู่แล้ว
ตะเคียนแต่ว่าที่นี่วัดถ้ำผาดำสันติธรรมจังหวัดเลยนะครับ
มีการนำต้นตะเคียนทองอายุกว่าร้อยปีที่จมอยู่ในแม่น้ำสามสาย
มาทำเป็นเสาหนึ่งร้อยแปดต้นสร้างสาราการประเรียน
แต่ว่าทางพระท่านเอาป้ายมาติดไว้เลยนะครับว่า
ห้ามทาแป้งขูดขอหวย
เดี๋ยวจะสีไม่เหมือนกันนะเสาแต่ละต้น
เพราะว่านี่เป็นเสาสาราการประเรียนนะฮะ

ท่านเจ้าอาวาสพระท่านบอกว่าหวังให้เป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมะนะครับ
ตะเคียนทองเหล่านี้อายุกว่าร้อยปีนะคุณ
มีขนาด สองถึงห้า คนโอบก็ถือว่าต้นใหญ่มาก
มีความสูง เก้าถึงสิบห้า เมตร
ถูกนำมาใช้ในการก่อสร้างสาราการประเรียน
สาระอเนกประสงค์บนเนื้อที่สี่ไร่
ภายในวัดถ้ำผาดำสันติธรรมตำบลห้วยตาน
ขออภัยครับห้วยตาดอำเภอนาด้วงจังหวัดเลย
เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้พุทธศาสนา

ห้ามทาแป้งขูดหาหวยด้วย
ปกติแล้วต้นตะเคียนกับแป้งจะมาคู่กันเนาะ
ใช่นะครับโดยกำนันบ้านนาดอกคำอำเภอนาด้วง
เล่าถึงแนวคิดนี้ว่ามาจากพระอาจารย์จันดี
ฐานะจันโทเจ้าอาวาสวัดเห็นว่าในจังหวัดเลย
มีไม้ตะเคียนทองจมน้ำอยู่จำนวนมาก

น้ำสวยแล้วก็ในแม่น้ำลายก็มีต้นตะเคียนจมอยู่

จากชาวบ้านเชื่อกันว่ามีวิญญาณร้ายสิงสถิตอยู่
ไม่กล้านำต้นตะเคียนทองมาแปรรูปสร้างบ้าน

ส่วนใหญ่เห็นไหมล่ะต้นตะเคียนก็ต้องไปเก็บไว้ที่วัด
เขามีความเชื่อว่ามีเจ้าแม่หรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ตะเคียนทองที่นำมาใช้ทำเสาสาระอเนกประสงค์มีทั้งหมด๑๐๘ต้น
โดยขณะนี้การก่อสร้างคืบหน้าร้อยละยี่สิบนะครับ
เพราะว่าทางวัดยังขาดปัจจัยสนับสนุนอีกจำนวนมาก
จึงต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไปจนกว่าจะแล้วเสร็จ
อกจากนี้ยังมีต้นตะเคียนทองอีกกว่าสิบท่อนที่อยู่ภายในวัด
ซึ่งต้นตะเคียนทองทั้งหมดนี้ไม่สามารถประเมินมูลค่าได้
แต่ก็เป็นการเตรียมการไว้สร้างศาลาการประเรียนครับ
อันนี้ต้องติดป้ายไว้ดีเลยนะเขาบอกห้ามเลยนะ

ไม่งั้น ทุกต้นจะขาวมีบางบางส่วน